ส่วนเหตุการณ์นี้นะครับไม่รู้ว่าคลั่งหรือว่าโมโหนะ
ถ้าเป็นเพราะโมโหเนี่ยแสดงว่าเดี๋ยวนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ยาก
ค่ะ อืมจอมปลวกยังอยู่ลำบาก
เพราะว่ามีเพลิงไม้ที่เขาสร้างให้เหมือนกับเป็นที่คลุมจอมปลวก
ถูกไฟเผาแบบวอดเลยนะครับคาดว่ามีคนโมโห
ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาแล้วมันไม่ตรงกับเลขที่มาขอหรือยังไง

อกวันนี้จริงๆเลย ลูกชายจะมาสร้างให้อีก ที่เขาเผาแล้วไอ้คนนั้นไป

คุณยายต้องมาไหว้มาบนบาน
แช่งคนเผาเลยอะพี่อุ๋ย พร้อมกับแช่งไปด้วย
แต่ขอให้งวดหน้าเนี่ยขอให้ออกให้ตรงนะคุณเข็มมาสอน

เดี๋ยวยายจะมาสร้างให้ใหม่เอามีภาพที่ถูกไฟเผาไหม

ชาวบ้านเขาอุตส่าห์สร้างไว้ให้จอมปลวกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่จอมปลวก
คนเผาสวอดเลยเป็นลักษณะเพลิงพักนะฮะ
อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่แปดเส้นทางสายบ้านนาตรึมคาละแมะ
คือทางดับเพลิงมาดับเพลิงเมื่อกลางดึกคืนวันก่อนนะครับ
จุดที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยมีพวกผ้าสามสี
มีสิ่งของต่างด้วยไง เป็นไม้อยู่แล้วก็เลยเป็นวัสดุอุปกรณ์เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
ก็วอดหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่เขาทราบข่าวนะฮะเขาก็ไม่สบายใจนะมาดูที่เกิดเหตุกัน
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อ
แต่เผาแบบนี้เนี่ยสงสัยจะเป็นพวกที่แบบได้เลขไม่ตรงหรือยังไง
ถึงขั้นบอกว่าพวกเรามาหาเลขเนี่ยนะ มาหากันด้วยใจ
การเสี่ยงดวงก็รู้อยู่แล้วว่าคือการเสี่ยงมันต้องมีทั้งถูกและไม่ถูกค่ะ
งวดนี้ไม่ถูกเดี๋ยวงวดหน้าก็อาจจะถูก
ใช่ถ้ามาเผาทิ้งแล้วงวดหน้าไม่มีที่ให้ไปขอแล้วนะ
นั่นน่ะสินี่คุณยายต้องมาไหว้เมื่อกี้เห็นไหม

บอกงวดหน้าเอาให้ถูกนะท่านเดี๋ยวจะสร้างให้ใหม่

เอาลองฟังหน่อยนะครับชาวบ้านที่เขามาดูที่เกิดเหตุกันนะครับ
หาอะไรเราก็หาด้วยใจหรือเราใช้สมอง
ครับ ไม่ต้องไปเผา เดือนหนึ่งมีสองครั้ง ปีหนึ่งมีกี่งวดล่ะคุณซื้อใหม่ ซื้อไปสิ เออ ต้องเผา แล้วแต่คุณคุณไม่เชื่อคุณก็อย่าเชื่อเราเชื่อเราก็เชื่อ ครับ ครับ ไม่ต้องไปเผาทำไม เนาะ ครับ

ก็ต้องลุ้นงวดต่อต่อไปเนอะ แต่บางคนก็บอกว่าเป็นปัญหาระหว่างคนที่ขาย
ขอเลขเนี่ยเขาก็มีหลายเจ้าขายพวงมาลัยขัดแย้งกันเองหรือเปล่า
แต่ถ้าขัดแย้งกันเองแล้วจะไปเผาทำไมก็ที่ทำมาหากิน ใช่ไง
คือผู้ที่เขาขายพวงมาลัยที่นี่เขาก็บอกกับเรานะครับเขาบอกไม่รู้เรื่องเลย
เขาจะไปทุบหม้อข้าวตัวเองทำไมเนี่ยเป็นว่าเดี๋ยวต้องหาตัวกันต่อนะฮะ ค่ะมาดู